แต่คาดว่าเสาร์ที่จะถึงนี้วันเด็กแห่งชาติปีนี้เนี่ย
ปกติเพลงที่แบบจะต้องร้องกันทุกงานวันเด็ก

นี่เพลงนี้อ้าวพนม นี่เห็นไหม พนมเขาร้องให้
ฟังแล้ว และใส่อารมณ์มากด้วย มัน
อย่างนี้มันต้องใส่อารมณ์อย่างนี้คุณเขียนมาสอน นี่เห็นไหม
โอ้โหก็ถึงขั้นที่ผู้ว่ากอทมเนี่ย
วันนี้ให้คำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ผู้ว่าชัดชาติ เรียนอย่าแบดแซดอย่าบ่อย
สู้อย่าถอยค่อยๆสร้างพลังใจ โอ้โหโดนใจเด็ก
โดนใจเลยใช่ไหม โดนใจวัยโจ จำง่ายด้วยพี่อุ๋ย ใช่ค่ะ
วัยรุ่นฟันน้ำนมถ้าอาจารย์ชัดชาติร้องเพลงนี้ด้วยจะเพอร์เฟคมาก
ส่วนคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ของนายกลุงตู่ของหนูนะฮะพลเอกประยุทธ์ให้เอาไว้ก็คือ
รู้หน้าที่มีวินัยไฟความดี อ่า ค่ะ
นายกขาอย่าอย่าว่ามิ้วเลยนะคะ คนเขาเปรียบเทียบคำขวัญกันเยอะเลยค่ะ
ในโลกโซเชียล ก็นี่เห็นไหมแล้ว เปเปอร์เพลน นี่ไง
ก็เขาก็มีคำขวัญวันเด็กของเขาเหมือนกัน สำหรับบรรดาแฟนคลับของเขา ค่ะ
อะไรนะ สร้างสรรค์ความคิดผูกมิตรซื่อตรง
ก้าวอย่างมั่นคง ฟังทรงอย่างแบด
อืม ก็คนละสไตล์เนอะพี่อุ๋ยนะ
มี ฝากร้านอยู่ประโยคท้ายอยู่นิดนึง
นี่ฮะคือสองหนุ่มไฮกับเซนเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้แฟนคลับของเขาเนี่ย
คือน้องกลุ่มวัยรุ่นฟันน้ำนมแล้ว

ต้องรับเล่นคอนเสิร์ตตอนเช้าแล้วอะเดี๋ยวนี้
เพราะว่าเด็กเด็กจะได้ดูได้ อ่ากลางคืนไปเจอก็ต้องพยายาม
ตัวเล็กตัวน้อย แล้วพอจะจากกันจะลากันต้องอย่าลืมแปลงฟันนะ

นี่เห็นไหมฮะ ทุกผู้ชมครับส่วนคำขวัญวันเด็กนี่คนเขาก็ไปดูย้อนหลังกันของนายกลุงตู่นะฮะ
ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เป็นนายกนะครับไล่มาตั้งแต่
นู่นนะฮะปีห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า แล้วก็ปีหกหกคือปีนี้นะครับนี่ล่าสุด
ปีหกห้ารู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม ปีปีหกหกอ่าปีหกห้าปีที่แล้วนะฮะ
แล้วก็ปีหกหกรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีนะครับขณะเดียวกัน
เนี่ย วันนี้นะครับสองหนุ่มนี่นะฮะ นี่ คือเขาก็ได้โพสต์เอาไว้ใน
เราจะไปเจอกันบ่ายโมงคุณเขียนมาสอน สิงสาราสัตว์ค่ะพี่อุ๋ย
เจอกันบ่ายโมงไปไหนคะ เนี่ยนี่คือคำถามของบรรดาพ่อแม่ผู้
ปกครอง เข้าไปถามกันเต็มเลยบอกไปไหนคะ ไปไหนคะ
จะได้พาลูกไปรอดูถูกอ่า มีเฉลยไหมคะ บางคนก็บอกสงสัย

ก็ถือว่าเป็นสีสันวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะครับ